หนุ่มปีสามแอดมินเพจโคตรวาฟสังคมแห่งการแบ่งปัน
ครับ แต่ที่บอกว่าแบ่งปันเนี่ยแม้ได้ยินคำว่าว้า
ก็เลยต้องไปที่นู่นที่นี่ ที่แบ่งปันออกมา อ่า
ไหนจะเป็นคลิปถ่ายใต้กระโปรงดาราไหนจะเป็นคลิปโป๊
จะเป็นภาพโป๊แถมยังมีลิงก์ไปยังเว็บไซต์
ที่มันผิดกฎหมายเยอะแยะมากมายเลยนะคะตำรวจกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี
จับกลุ่มนักศึกษาชั้นปีสามอายุแค่สิบเจ็ดปีเองค่ะ
เป็นแอดมินเพจโคตรวาร์ปนำภาพแล้วก็คลิปลามกอนาจารของดาราของเน็ตไอดอล
นักเรียนนักศึกษาเอามาเผยแพร่ผ่านทางแอปพลิเคชัน วี เค แอปพลิเคชัน ไลน์ แล้วก็ Facebook
ใช้ชื่อกลุ่มว่าโคตรวาร์ป วี สี่ หรือโคตรวาร์ปสังคมแห่งการแบ่งปัน
และอนุรักษ์ธรรมชาติ ของกลางก็ได้เป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ
ประมาณสามแสนไฟล์อะ คุณจะเก็บอะไรไว้เยอะขนาดนี้คะเนี่ย
โดยผู้ต้องหารับสารภาพนะคะว่าทำคนเดียว โดยไปรวบรวมภาพแล้วก็คลิปจากเว็บไซต์ต่าง
แล้วก็เอามาแจกจ่ายในกลุ่ม หากใครต้องการภาพที่หายากหน่อยก็ต้องลงขันกันละค่ะ
ไม่มีอะไรได้มาฟรีนี่ แอดมินเนี่ยจะเป็นคนไปหาภาพดังกล่าวมาให้
ที่สำคัญมีกลุ่มลับด้วยนะคะ เก็บเงินค่าสมาชิกในราคา สามร้อยถึงแปดร้อย บาท
เพื่อที่จะได้ดูคลิปลับพิเศษโดยเฉพาะ ภาพส่วนใหญ่จะเป็นภาพของดารานักแสดงสาว
มีชื่อย่อด้วยนะม พ ก เออนอกจากนี้มีเน็ตไอดอลมีนางแบบ อืมมาหมดเลย
เด็กสาวที่อายุต่ำกว่า สิบสาม ปีก็มี พอได้เงินมาก็จะเอามาซื้อของแบรนด์เนมค่ะ
จนกระทั่งเพื่อนในกลุ่มเดียวกันเรียกเขาว่าเสี่ยเอ้ยเสี่ยไปไหนเอ้ยเสี่ยเปลี่ยนรองเท้าใหม่อีกแล้วอุ้ยเสี่ยเปลี่ยนกระเป๋าเหรอ
เขาบอกว่าเขาเริ่มทำมาได้แค่สามเดือนแต่เงินในบัญชีเนี่ยมีห้าแสนกว่าบาทแล้วนะคะ โอ้โห
ตำรวจก็เลยดำเนินคดีในข้อหาครอบครองมีไว้ส่งต่อหรือขายสื่อลามกเด็ก
และนำเข้าเผยแพร่ข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่มีลักษณะอันลามกนะคะ

คุ้มกันไหมล่ะ ก็จริงเขาบอกว่า
เรื่องของภาพถ่ายใต้กระโปรงเนี่ยก็ก่อนหน้านี้มันมีเป็นข่าวจำได้ไหม
ที่เราอ่านกันว่ามีคนไปแอบถ่ายใต้กระโปรงดารา
ก็มีอยู่ด้วยนะคะก็อยู่ในในนี้ไปรวบรวมมาด้วย

ปฏิบัติการกวาดล้างแหล่งลักลอบแพร่สัญญาณภาพผิดกฎหมาย
ไม่ว่าจะเป็นรายการฟุตบอลภาพยนตร์ต่างประเทศ

ซึ่งไปตรวจค้นเป้าหมายเป็นพื้นที่กรุงเทพมหานคร
นนทบุรีปทุมธานีแล้วก็เชียงใหม่รวม

เป็นผู้ให้บริการแม่ข่ายเช่าเซิร์ฟเวอร์
แล้วก็ปล่อยสัญญาณสตรีมมิ่งให้กับเว็บไซต์ต่าง
มีผู้เข้าชมภาพยนตร์เว็บนี้กว่า ยี่สิบห้า ล้านคนต่อเดือนเลยนะคะ

แต่ก็มีการแฝงโฆษณาขายภาพยนตร์ลามก

โดยเป็นการจ้างชาวพม่าเปิดบัญชีรับโอนเงินค่ะ
ซึ่งความเสียหายที่เว็บไซต์ทั้งหมดละเมิดลิขสิทธิ์ของผู้อื่น
รวมแล้วกว่า สี่พัน ล้านบาทเลยนะคะ เยอะมาก